ยินดีจากผู้นำทั่วโลกบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เอาคนแรกเลยประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา
ก็ส่งมาถึงนายกเศรษฐาทวีสินนายกคนที่สามสิบของราชอาณาจักรไทยครับนี่ฮะ
ลงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
ข้อความว่าในปีนี้ประเทศของเราทั้งสองได้เฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี
ของความสัมพันธ์ทางการทูตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มิตรภาพที่ยาวนานยิ่งขึ้น

ผมก็คือโจไบเดนภูมิใจที่เราได้กระชับความเป็นหุ้นส่วนของเรา

คุณผู้ชมฟังสารนี้ไปเนี่ยก็จะได้เห็นด้วยว่า
เขามองเห็นเรื่องไหนเป็นเรื่องสำคัญบ้างคุณผู้ชมครับ

ผมหวังว่าเราจะได้ทำงานอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น

ว่าด้วยการเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์และความเป็นหุ้นส่วน
ด้วยประวัติศาสตร์และค่านิยมที่เรามีร่วมกัน
ความเป็นพันธมิตรระหว่างไทยและสหรัฐ
สำหรับประชาชนของทั้งสองประเทศและตลอดทั้งภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
ด้วยการกระชับความร่วมมือให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างกว้างขวางและครอบคลุม
ร่วมมือกันอย่างก้าวหน้ายิ่งขึ้นด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ
และขับเคลื่อนการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
ด้วยการลงทุนเพื่อปรับเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาด
ประเทศไทยและสหรัฐจะสามารถคว้าโอกาสมหาศาลแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
พร้อมกับจัดการกับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งและหวังว่าจะมีโอกาสพบท่านด้วยตนเอง
ลงชื่อโจเซฟโรบิเนตไบเดนครับนี่นะฮะสารจากคุณโจไบเดน
นอกจากนี้ก็มีผู้นำจากชาติในเอเชียแล้วก็อาเซียนนะครับที่ส่งสารมา
ร่วมยินดีกับนายกเศรษฐา ก็มีทั้ง นายกลีเซนลุงของสิงคโปร์
มีพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา
มีนายสอนไซศรีพันดอนนายกสปปลาว และดรโลเทเชอริงนายกจากภูฏานนะครับ ค่ะ